ทุกผู้ชมครับวันนี้มีคดีอุกอาจเกิดขึ้นที่ราชบุรีนะครับ
มีคนร้ายขี่จักรยานยนต์ตามประกบผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ยิงใส่ไปหนึ่งนัดเขาก็ขี่จักรยานยนต์อยู่
รถก็ล้มลง คนร้ายเนี่ยตามไปจ่อยิงซ้ำอีกห้านัด
โอ้โห อาการนี่โอ้โหสาหัสนะ
แต่ล่าสุดเนี่ยแพทย์ผ่าตกผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้ว
อาการปลอดภัยแล้วนะต้องบอกว่าดวงแข็งมาก จริง
คือโดนจ่อยิงนะ ห้านัดน่ะ รวมกับที่โดนไปก่อนนัดหนึ่งด้วย
เป็นหกนัดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ด้วยนะฮะ
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดรัชบุรีนะครับ ที่เกิดเหตุมีจักรยานยนต์
อนด้าสีแดงของผู้บาดเจ็บล้มคว่ำอยู่นะฮะ
มีเลือดเต็มถนนเลยนะครับปลอกกระสุนปืนก็เต็มเลยที่ตกอยู่นะครับ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายพัชระชัยเรืองกิตติอายุสามสิบห้าปีก็เป็นชาวบ้านโป่งนี่แหละนะครับ
หลังจากถูกยิงบาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่ง
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์รัชบุรีนะครับ
ที่ถูกยิงเนี่ยนะนายพัชระถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามสองเข้าที่เหนือคิ้วซ้ายหนึ่งนัด ท้ายทอยอีกสองนัดใบหูขวาอีกหนึ่งนัดนะครับกระสุนฝังในอาการสาหัสนะฮะแพทย์
ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่านายพัชระเป็นลูกชายของร้านขายผ้าในตลาดบ้านโป่ง
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยขี่รถมาทำธุระที่ตลาดนะ
แล้วก็ถูกยิงขณะกำลังขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี
แล้วก็สวมเสื้อคลุมสีดำกางเกงขาสั้นสามส่วน
หมวกแก๊ปสีดำใช้ผ้าปิดปากสีขาวนะครับ
คนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์ตามนายพัชระมาทางด้านหลัง
เนี่ยฮะคนร้ายนะครับคนนี้ขี่จักรยานยนต์ตามผู้บาดเจ็บมาทางด้านหลัง
พอมาถึงจุดหน้าร้านเบเกอรี่ชักปืนมายิงใส่หนึ่งนัด
จนรถของนายพัชระเขาล้มลง แล้วคนร้ายยังจอดรถเดินลงมา
จ่อยิงซ้ำอีกห้านัด คือแบบสิบเอ็ดโมงครึ่งอะ
อุกอาจมากแล้วคือกะเอาให้ตายเลยอะค่ะ
โบ้งชาวบ้านอยู่แถวนั้นเต็มเลยนะครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็รีบไปวิ่งรีบวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วก็ขี่หลบหนีไปไปทางวงเวียนช้างนะครับ
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบนำตัวนายพัชระส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็พยายามวิทยุสกัดจับตามจุดต่างนะครับแต่ว่ายังไม่เจอตัวนะฮะ
จาก การสอบปากคำเนี่ย ทางผู้บาดเจ็บเองเนี่ยก็พอจะให้การได้เล็กน้อยนะครับ
บอกว่าไม่ทันเห็นเหมือนกันว่าคนร้ายเป็นใครแต่ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับญาติญาติเขาก็ยืนยันนะว่า
นายพัชระไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับ